คุณผู้ชมครับบรรยากาศทางการเมืองตอนนี้เข้มข้นแล้วก็น่าตื่นเต้นแทบจะทุกวันนะครับ
ภาคการเมืองมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอส่วนใหญ่ก็เป็นคนรุ่นใหม่คนหนุ่มคนสาว
เพื่อหวังมาสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็นำประเทศเดินต่อไปข้างหน้า
แต่มีอยู่สองพักไม่ใช้คนหนุ่มสาวแต่ไปใช้อดีตทหารระดับในพลอายุแปดสิบกว่าปี
ซึ่งมีการวางมือไปแล้วแต่ชวนเข้ามาทำงาน
คำถามคือทำไมต้องใช้คนรุ่นนี้คนกลุ่มนี้กลับเข้ามาทำงานใหม่
แล้วจะไปสู้คนรุ่นใหม่ได้อย่างไร
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองวันนี้ครับ
บิ๊กแอดธรรมรักษ์จับมือบิ๊กป้อมมาช่วยเสริมทัพพลังประชารัฐสู้ศึกเลือกตั้งคุมภาคอีสานใต้
ส่วนบิ๊กอ้ายบุญเลิศเข้าพักประชาธิปัตย์บอกศรัทธาจุรินไม่หวังตำแหน่ง
นั่นคือพาดหัวข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้
วันที่กระแสลมทางการเมืองกำลังเปลี่ยนทิศ
พักนำเสนอคนรุ่นใหม่เพื่อก้าวให้ทันยุคทันสมัย
แต่บางพักก็ยังวนเวียนอยู่กับคนรุ่นเก่า
ทหารเก่าไม่มีวันตาย
ประโยคฮิตที่เหล่าทหารชะรามหรือเกษียณไปแล้ว
มักจะนำมาพูดกันอยู่บ่อยเมื่อจะถูกนำมาใช้งาน
ทำไมลุงป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าพักพลังประชามรัฐ
ยังต้องเรียกใช้งานบิ๊กแอดพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกุลณอายุทยา
อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยุคทักษิณ
ที่อยู่ในวัย แปดสิบห้า ปีให้มาช่วยสู้ศึกเลือกตั้งในพื้นที่อีสานใต้
คำตอบง่ายก็คือมีมือไม้ทำงานไม่พอเพราะถูกพรรคอื่นกวาดต้อนไปเกือบหมดแล้วนั่นเอง
สุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือกก็ต้องกลับมาใช้บริการของคนพวกเดียวกัน นั่นคือกลุ่มทหารเก่า
แม้ลุงป้อมจะบอกว่ามีคนมาขออยู่ด้วยจำนวนมากแต่คนจำนวนนั้นชื่อฉันก็ยังไม่เท่ากับคนที่เสียไปให้กับพรรคอื่น
ดังนั้นจึงต้องมองหาตัวช่วยอื่นแล้วใครจะพูดง่ายไปกว่าพวกเดียวกัน
แล้วเมื่อไปดูคำสัมภาษณ์ของพลเอกธรรมรักษ์ที่บอกว่าวางมือทางการเมืองไปแล้ว
แต่ในเมื่อพลเอกประวิทย์มาเชิญไปร่วมงานจึงตอบตกลงเพราะคนไทยเกิดความแตกแยกมาก
สิ่งที่ต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้ก็คือความขัดแย้ง
สิ่งที่ผมตัดสินใจมาร่วมคือนโยบายก้าวข้ามข้ามความขัดแย้ง สร้างความปรองดอง
ไม่ใช่แค่พักพลังประชามรัฐที่ใช้ทหารเก่ามาช่วยงาน
พรรคประชาธิปัตย์ก็เฉกเช่นกันเมื่อสมาชิกเบอร์ต้นๆถูกช้อนออกจากบ่อก็ต้องหาคนใหม่มาเติม
แต่ถ้ากำลังเสริมเป็นพวกโนเนมก็ไม่ช่วยกระตุ้นกระแสพักให้กระเตื้องขึ้นมาได้
จึงต้องมองหาของเก่าที่ยังพอขายได้เอามารีโนเวทใหม่
แม้จะช่วยอะไรมากไม่ได้แต่ก็พอได้พื้นที่ข่าวให้คนได้รับรู้บ้าง
ผลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ที่บอกว่าศรัทธาเชื่อมั่นในการทำงานของนายจุรินทร์
ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง
และการมาช่วยก็ไม่ได้หวังตำแหน่งหรือผลประโยชน์ใด
ประโยคอมตะแบบนี้ก็เป็นแค่คำพูดสวยหรูให้ดูดีก็เท่านั้น